เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย
เลือกวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เปิดงานวันโยคะสากลประจำปี สองพันห้า
ภูมิปัญญาล้ำค่าของชาวอินเดีย
โดยนางสรันพัฒน์ประโมทกะรองผู้ว่าราชการ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้การต้อนรับ
นางสุจิตราทุไรเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย
พร้อมคณะอุปทูตอินเดียประจำประเทศไทย
โดยมีแอนมิดชัยดาราดังของฮอลลีวูดอินเดีย
พร้อมคณะผู้รักโยคะจากนานาประเทศ
เข้าร่วมกิจกรรมรวมกว่าสองร้อยคน
เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย
เผยว่าการประชุมสหประชาชาติ

กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นวันโยคะสากล
เพื่อให้ทั่วโลกเห็นถึงความสำคัญของโยคะ
ที่มีประโยชน์ต่อทั้งร่างกายและจิตใจของผู้ปฏิบัติ
ปีนี้เลือกจัดงานที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา

และมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับวัฒนธรรมของอินเดีย
และยังเป็นการเชิญชวนชาวอินเดีย
มาท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา